มีการแจ้งเตือนว่าจะมีระเบิดในกรุงเทพ
แต่สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะ
เป็นข่าวเก่าข่าวระเบิดแยกราชประสงค์เมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็นำมาโพสต์ในลักษณะที่ว่าจะเกิดเหตุระเบิด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยให้สาวไอทีของเราพูดคุยกับแขกรับเชิญดีกว่า
อยากจะรู้ข้อได้จริงว่ามันพลาดกันได้แบบนี้เหรอ

อยู่ด้วยกันกับเฟื่องแบบนี้มาเร็วกว่าปกติหน่อย
เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อคืนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ตื่นตระหนกทั่วประเทศไทยเลย
ก็ว่าได้ใครสไลด์ฟีดเฟซบุ๊กอยู่เนี่ยก็แบบเอ้ย
เกิดเหตุระเบิดขึ้นหรือเปล่านะคะตกใจกันใหญ่เลย
ฉะนั้นค่ะอย่างที่บอกไปว่าเป็นข่าวเก่า
แต่จะเป็นอย่างไร Facebook ผิดพลาดได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ
สรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณว่านน้ำพันทิพย์และเช้าวันนี้เธออยู่กับเราด้วยค่ะ

แล้วก็มีคนนึงพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยมันมีเหตุระเบิด ค่ะ
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าในลิงก์เนี่ย
พอเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าเนื้อความในนั้นน่ะ

พออย่างนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเราก็แบบเอ๊ะมันไม่น่าใช่นะ
แต่เราก็เช็คข่าวจากสำนักข่าวอื่นด้วยว่ามันมีไหม
หรือว่าแม้แต่ของไทยเองก็ตามแต่ก็ปรากฏว่า แนวรบสงบดี

ก็พบความน่าแปลกใจหลาย ๆ อย่างว่า
เพจเนี้ย เขาเอาข่าวเก่าที่เกี่ยวกับเมืองไทย ค่ะ
มีทั้งเกี่ยวกับเกี่ยวกับกรุงเทพเนี่ยค่ะมีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดี
แต่ข่าวไม่ดีเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับข่าวราชประสงค์
เราเพิ่งเอามาอัพอย่างเช่นบางข่าวก็เพิ่งอัพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ
เพิ่งอัพเมื่อเช้า เราก็เลยแบบ เอ๊ะ อ่า
ก็คือเมื่อเช้าของเมื่อวาน อัพมาอย่างต่อเนื่อง ใช่ อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแบบ
ข่าวนู่นนี่นั่นข่าวผู้ต้องสงสัยในเหตุระเบิดนู่นนี่นั่น
มีลงเป็นภาษาอื่น ๆ ด้วยนะ อย่างเช่น ภาษาฝรั่งเศส ภาษา เยอรมันอะไรเงี้ย อืม ค่ะ
อ่าก็คือเป็นเว็บไซต์ที่อยากจะเอาข่าวเก่าอะไรที่เป็นเหตุการณ์รุนแรง

ใช่ให้คนไปดูว่าแบบเฮ้ยมีอย่างนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
แต่ที่น่าที่น่าผิดหวังก็คือว่าเขาไม่บอกเลยว่ามันเป็นข่าวเก่า
เขาแค่ไปดูดมาจากนู่นนี่นั่น อ๋อ
แต่เรารู้กันเองอยู่แล้วอะมันเหตุการณ์เก่านี่ จำได้ ทีนี้ค่ะมาถามถึงว่า เอ๊ะ พออันนี้ ใช่ ใช่

จะเป็นข่าวเก่าเป็นคลิกเบสแต่ Facebook เนี่ย
ถึงขั้นเอามาเป็นการแจ้งเตือน safety check เนี่ย ได้อย่างไร ได้อย่างไร ทำไมพลาดไปได้อย่างนี้คุณมาร์ค

อืม ปรากฏว่า
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยการทำสื่อ
อย่างน้องเฟื่องเองก็อยู่ในวงการสื่อก็รู้ใช่ ไหมเฮ้ย ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเร็วเราต้องมีอะไรนู่นนี่นั่น

น่าจะใช้บอทหรือใช้ โปรแกรมเนี่ย อา

เรียกว่าให้เครดิตให้ ค่าความน่าเชื่อถือไว้สูง อ่า
พอจับเจอข่าวนี้ว่ามีระเบิดที่กรุงเทพปุ๊บ
เกิดเหตุระเบิดในกรุงเทพทุกคนปลอดภัยกันหรือเปล่า
เนี่ยแหละมันถึงเป็นเรื่องขึ้นมา อื
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนิดนึงนะคะว่าสมัยนี้เนี่ย
เทรนด์ของบอทเนี่ยคืออย่างในการทำข่าว
เดี๋ยวนี้เขาก็มีระบบที่เขาเขียนโปรแกรมเอาไว้ว่า
จะไปดึงซอสจากแหล่งข่าวนู้นแหล่งข่าวนี้มาเขียนเป็นข่าวของตัวเอง
เดี๋ยวนี้เขามีเยอะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่ว่าน้ำคาดการณ์ไว้ว่า
ไม่งั้นก็คงไม่หลุดรอดออกมาหรอกว่าเอาข่าวเก่ามาลงไว้

ก็เลยพลาดตึ้งแจ้งเตือนมาในมือถือเรา
เมื่อวานนี้ก็เลยตื่นตนกกันยกใหญ่เลยนะคะ
ก็เรียกว่า น่าจะเป็น จะเรียกว่าบทเรียน ปรากฏการณ์
คือเราเราก็ตื้นตันใจนะว่าที่เขาห่วงใยเราอะไรอย่างนี้
แต่บางทีเนี่ยเรื่องนี้ พี่คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลย
บางทีก็นึกออกไหมเหมือนอย่างเวลาเราจะนำเสนอข่าวอะไรอย่างนี้

นอกจากที่นี่มีสื่ออื่นที่นำเสนอข่าว

หรือว่ามันมีแหล่งอ้างอิงที่มาที่ไปเป็นยังไง
นี่โดนหลอกมาจากเว็บคลิกเบสมาอีกทีนึง
แล้วความตื่นตระหนกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อ้าวซะงั้นนำเสนอข่าวผิด

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาด้วยบอกว่า
เอาข่าวปลอมเข้าสู่ระบบแบบนี้นะคะ

แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นที่ประเทศอื่นไหมคะ?
เคยมีบ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบ

อาจจะแบบตอนนั้นที่มีเหตุเกิดขึ้นที่

ใช่ แต่ว่าดันไปขึ้นเตือนที่แบบที่อเมริกาที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
ก็เล่นเอาผู้คนแตกตื่นไปเหมือนกัน อ๋อ

แต่คราวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยจริง ๆ ที่

อย่างแรกเนี่ยเช็คข่าว อืม
จะจากสำนักข่าวในไทยเองหรือต่างประเทศเลยก็ได้อย่างน้อยค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีสักประมาณ สองสาม สื่อ
ให้ข่าวที่ตรงกันว่าแบบเฮ้ยมันมีเหตุเกิดขึ้นจริง
ตอนนั้นค่อยมาว่ากันว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมว่า
เราอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยข่าวหรือข้อมูลอะไรก็ตามแต่บางที

แล้วความผิดพลาดเนี่ยก็เกิดขึ้นสูงมากตามกันไปด้วย

คือจริงๆแนะนำว่าสมมุติถ้าเกิดอย่างกรณีเมื่อวานเนี้ย
ปุ๊บมันก็จะไปขึ้นเด้งที่หน้าฟีดเพื่อนเรา

ตกใจกันใหญ่นะใกล้ปี ใหม่แบบนี้ด้วยนะคะ ใช่

ฝากนิดนึงค่ะพี่ฟ้าน้ำถึงสื่อแล้วก็ถึงเอ่อว่าเหตุการณ์เนี้ย
สื่อจำเป็นไหมที่จะต้องขนาดนั้นรวดเร็ว
แล้วก็ต้องตรวจสอบยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็อย่างที่อย่างที่ได้เห็นกันแล้วนะคะ

อยากจะฝากไว้ว่าการทำข่าวในยุคปัจจุบัน
เข้าใจว่าต้องอาศัยความรวดเร็วในการดึงผู้ติดตาม
ว่าข่าวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร

ใช่ค่ะ ถ้าไปเกิดประเทศอื่นเนาะยิ่ง
ใช่เกิดถ้าเกิดลองนึกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
ไปเกิดขึ้นที่ประเทศที่มีความอ่อนไหวสูง
ในเรื่องของการก่อการร้าย อย่างเช่นที่อเมริกา
หรือแม้แต่จะเป็นที่ปารีสที่เคยเกิดขึ้น
โดยที่มีผู้เสียชีวิตเยอะแยะมากมายก็ตามแต่เนี้ย
นะคะเสพสื่อยังมีสตินะคะ
แล้วก็เล่นโซเชียลอย่างระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณว่านน้ำพันทิพย์มากๆนะคะ